นครศรีว่าหนักแล้วปัตตานีก็หนักเช่นเดียวกันแต่มันก็มีดราม่าเกิดขึ้น
เพราะว่าจิตอาสาต้องการจะเอาของไปแจกจ่ายให้กับประชาชน
แต่ไม่ได้แจกธรรมดาเขาใช้วิธีการโยนเข้าไปให้
แล้วมันโยนไม่ถึงของมันก็ตก
เขาบอกว่าชาวเน็ตไม่ถูกใจสิ่งนี้เลยไปดูภาพก่อนครับ
มันก็เป็นภาพที่ไม่น่าดูดูแล้วไม่สบายใจเหมือนกับว่าชาวบ้านเขา ไปขอไป มันไม่ดีอะ ภาพมัน เออมันดูแบบ อะไรก็ไม่รู้นะ ฮะ เออ เออ เหมือนเป็นคน ยากไร้อะ ใช่ไหมคะ ไม่ ก็ไปถึงขนาดอุตส่าห์ฝ่าน้ำท่วมเข้าไปถึงขนาดนั้นไม่มอบกันดีๆอะ ทำไมไม่ให้เขาพายไปแล้วให้กับมือเขาแล้วค่อยออกมาทีละลำทีละลำอะไรอย่างเงี้ย คือชาวเน็ตเห็นแล้วเออมันก็ไม่เหมาะสมอะอะไรแบบครับ
เนี้ยนะฮะก็เลยมีการออกมาถามกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ใช่คือเอางี้นะแค่คุณคิดตั้งใจที่จะลุยน้ำท่วมไปมอบของเนี่ยคือจิตใจคุณก็โอเคแล้วตั้งใจดีแล้วแต่ว่ามันดีไม่สุดอะนึกออกไหมคะพอเห็นอ่า ค่ะใช่ ค่ะ อืม นั่นน่ะสิ สุดท้ายเนี่ยข้าวของที่โยนมันตกน้ำ ชาวบ้านก็ต้องพายเรือไปเก็บแล้วถามว่ามันมันจะเสียหายไหม มันจะ กินได้ไหมมันก็มีคำถามตามมานะฮะเขาบอกว่ามันเหมือนไม่ให้เกียรติคนรับเลยแล้วบางคนก็บอกว่าอันตรายถ้ามันโยนตกหัวเด็กล่ะตกหัวชาวบ้าน

บ้านก็พายเรือไปรับเขาบอกว่าเขาชี้แจงว่าชาวบ้านทุกคนเข้าใจดีไม่ได้คิดมากหรือคิดว่าไม่เหมาะสมนะที่มีการโยนกันแบบนี้เพราะสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไม่น่าจะเสียเวลาพายเข้าไปรับมือจากมือทีละคนอันนี้ผู้นำชุมชนเขาชี้แจงแต่ชาวบ้านเขารู้สึกอย่างไรอันนี้อีกเรื่องหนึ่งชาวเน็ตรู้สึกอย่างไรอีกเร